ส่วนอีกหนึ่งคดีใหญ่คดีที่ผู้ต้องหาชาวพม่าสามคน
ร่วมกันฆ่าโหดยกครัวสี่ศพที่จังหวัดตาก
คุณกรณีนี้เป็นเรื่องสะเทือนขวัญมาก
เพราะว่าสองในสี่เป็นเด็กผู้ชาย สี่ขวบกับสี่เดือน ใช่ครับ

ล่าสุดตำรวจพม่าสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว

หลังจากก่อนหน้านี้จับกลุ่มตัวนางมุ้ย
ซึ่งนางมุ้ยเป็นภรรยาของหนึ่งในสองชาวพม่า
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาจับไปเมื่อสองวันก่อน

จนกระทั่งตำรวจแล้วก็ทางการของพม่า
สามารถที่จับกลุ่มตัวสองผู้ต้องหาชาวพม่า

ขณะที่ตำรวจไทยก็เตรียมประสานกับทางการพม่า
เพื่อขอตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีในไทยครับ
เหตุฆ่ายกครัวชาวพม่าพ่อแม่และลูกรวมสี่ศพ
เกิดขึ้นที่กระท่อมในพื้นที่บ้านแม่ตาว
ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ผู้เสียชีวิตสองในสี่เป็นเด็กวัยสี่ขวบและสี่เดือน
คือเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับพ่อ
แม่แล้วก็ลูกน้อยวัยสี่ขวบกับสี่เดือน

ของวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมา

พบผู้ตายนะครับถูกทุบตีด้วยไม้
และทราบตัวผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดสามคน
คือนายสวยอายุสี่สิบแปดปี
ภรรยานางทูลมิตรอายุหกสิบปีหรือว่านางมุ้ย
รวมถึงนายสุยซึ่งเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง
รวมเป็นสามผู้ต้องหานะครับ
ซึ่งลักษณะของการฆ่าคุณ
คือผู้ที่เป็นพ่อและแม่ถูกไม้
ซึ่งมีตะปูติดไว้ทุบศีรษะจนเสียชีวิต
ขณะที่เด็กชายวัยสี่ขวบวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ

รวมถึงถูกโยนลงไปในน้ำทำให้เป็นศพจมน้ำ
ส่วนเด็กชายอีกหนึ่งคนก็คือเด็กชายวัยสี่เดือน

ถูกทั้งเอาเท้าเหยียบอุดจมูกไม่ให้หายใจจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานไปขอสารจังหวัดแม่สอด

ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
กระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมวันอาคารที่ผ่านมา
สามารถจับกลุ่มตัวนางมุ้ยได้เป็นรายแรก
มีการสารภาพนะครับว่าสาเหตุเกิดจากการทะเลาะกับสองสามีภรรยา

บันดาลโทษะร่วมกันฆ่ายกครัวทั้งสี่ศพ
ก่อนหน้านี้เพื่อนคนงานเพื่อนผู้ตาย
แล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ต้องหาด้วย
ก็บอกว่าสองบ้านนี้ทะเลาะกันเป็นประจำ
ถกเถียงกันมาเป็นประจำไม่ถูกกันนะครับ
เวลาเมาแล้วก็ ทะเลาะวิวาทกัน ใช่ฮะ
แล้วก็รอบนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น

ก็มีการไปเตือนไว้เสียงเบาหน่อย

วันนี้ได้รับรายงานจากสื่อออนไลน์ของพม่าว่า
ตำรวจเมียนคันเลจังหวัดผาอันรัฐกะเหลี่ยงของพม่า

ได้จับกลุ่มตัวนายสวยและนายสุยสองผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ

ได้ประสานมายังตำรวจภูทรแม่สอดจังหวัดตาก
พร้อมกับนำรถเข้ามารับตัวลูกสาว
ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของผู้ตายและญาติไปสอบปากคำ

ส่วนตำรวจไทยเตรียมจะประสานกับทางการพม่า
เพื่อขอตัวสองผู้ต้องหาสองคนนี้

ญาติของผู้ตายได้ร่วมกันทำบุญ
ให้กับผู้ตายทั้งสี่ศพที่วัดไทยวัฒนาบราม
แล้วก็เตรียมจัดพิธีชาปนกิจศพ